การในการค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
จนถึงณขณะนี้ก็ถือว่าปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหายเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

ที่เหลือก็ส่งมอบงานให้กับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องกันต่อไป
วันนี้ท่านนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการสอร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ได้แถลงปิดศูนย์แล้วนะครับแถลงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เมื่อช่วงสักสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
โดยนายนรงศักดิ์บอกว่ายืนยันว่าการเปิดศูนย์
กู้ภัยช่วยเหลือน้องสิบสามคนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ทำให้คนไทยได้ชื่อเสียงระดับโลกในเหตุการณ์ครั้งนี้
ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความสามัคคี
ไม่ใช่เพราะแค่คนไทยในประเทศแต่รวมไปถึงต่างประเทศด้วย
สิ่งสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือความร่วมมือ
ความร่วมมือในเทคโนโลยีความรู้อุปกรณ์
ที่เอามาแลกเปลี่ยนกันใช้ในภารกิจเดียวกัน
แต่ว่าถึงแม้ตอนนี้จะปิดภารกิจได้แล้ว
ในการสืบค้นการกู้ภัยการช่วยทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงได้
แต่ยังเหลือเรื่องของการส่งกลับ
ตอนนี้น้องก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องส่งกลับไปสู่ครอบครัว
แล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟู
ฟื้นฟูถ้ำหลวงเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ในส่วนของกรมอุทยาน
ที่ต้องดูแลพื้นที่ฟื้นฟูสภาพธรรมชาติกันต่อไป

ก็ต้องนำมาคืนให้กับหน่วยงานต่าง

ส่วนบทเรียนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ผู้บัญชาการศูนย์สอรท่านนรงศักดิ์
บอกว่าไม่ใช่แค่บทเรียนในไทยเท่านั้น
แต่เป็นบทเรียนของโลกนี้ด้วย
บทเรียนครั้งนี้มิใช่ภัยที่เกิดจากถ้ำธรรมดา
แต่ว่านี่เป็นภัยที่เกิดจากถ้ำที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลก

เหตุการณ์กู้ภัยในถ้ำที่เต็มไปด้วยน้ำ
ไม่เคยมีเกิดขึ้นในโลกมาก่อนเลย
ความยากง่ายต่างนะครับถ้าจะถามว่ายากขนาดไหน

เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ

เราก็จะต้องถอดนำมาเป็นบทเรียน
บางส่วนก็ต้องเอาไปใช้สอนเด็ก

บางส่วนก็ต้องนำมาใช้เป็นบทเรียน

ในการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน
บางส่วนก็เป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่รอบๆตัวเรา

แล้วท่านก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงวีรบุรุษถ้ำหลวงวีรบุรุษตัวจริงของทุกคน
ก็คือจ่าแซมที่ถือว่าเป็นพระเอกตัวจริง

ทราบข่าวเรื่องการเสียชีวิตของจ่าแซม
แต่ก็ถือว่าเป็นพลังที่ทำให้ทุกคนมุ่งมั่น
และทำภารกิจจนสำเร็จจนได้

ก็คือการแสดงความเสียใจ กับการที่คุณพ่อของนายแพทย์ริชาร์ดแฮริส
คุณหมอจากออสเตรเลียที่เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำด้วยแล้วก็มาช่วยภารกิจ
คุณหมอแฮริสคือคนที่ไปประเมินสภาพร่างกายและจิตใจของทั้ง สิบสาม ชีวิต ในจุดเนินนมสาว
ว่าใครพร้อมไม่พร้อมที่จะออกจากถ้ำอย่างไรบ้าง
โดยบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณหมอมาร่วมปฏิบัติการพาหมูป่ากลับบ้าน ร่วมกับเราที่ถ้ำนางนอนในครั้งนี้
คุณพ่อก็ได้เสียชีวิตซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับนายแพทย์แฮริสด้วย
การปฏิบัติการครั้งนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังคือทีมสูบน้ำ นะครับ
ขอให้ตบมือให้ทีมสูบน้ำด้วย

สูบน้ำเท่าใดถึงจะเหมาะสมที่จะปฏิบัติการ
ที่ผมเคยตอบผมไม่รู้จะตอบยังไงเมื่อผมบอกว่าต้องน้ำหมดมั้ง

ให้สูบให้สามารถที่จะเงยหัวมาหายใจได้

จนสุดท้ายสูบยังไงก็ลดทีละเซนทีละเซนทีละเซน
จนทีมซิลบอกว่าไม่ไหวแล้วรอไม่ไหว
เอาขวดอากาศไปวางโรยแล้ว
แล้วสามารถว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องขาแตะพื้นหรือไม่ต้องประสูดอากาศเลยเนี่ย

นะครับนี่คือศักยภาพของทีมไดเวอร์

สภาพแวดล้อมต้องดีที่สุดในการปฏิบัติงาน

แต่แทบจะไม่มีแล้วจุดอื่นอื่น

เราสามารถที่จะโผล่มาหายใจได้

ที่พอยืนขึ้นมาเปลี่ยนถังอากาศได้

เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเรามีความพร้อมอย่างนี้

นะครับทีมสูบน้ำ
สำคัญทั้งทีมสูบน้ำในถ้ำ
ที่วันสุดท้ายที่ผมบอกกับพวกเราว่า ศุกร์กับเสาร์ลดมา สามสิบแปด เซนในบางจุด
ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมาก เราไม่มีโอกาสอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ
และทีมสูบน้ำที่สูบข้างนอก ที่พร่องน้ำลงไป
เราสูบไปทั้งหมด ประมาณเกือบหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ เยอะมาก

ท่านเชื่อไหมครับว่าน้ำที่อยู่ในถ้ำ

รวมทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าลูกบาศก์เมตร
เราสามารถพร่องออกไปแต่ขณะเดียวกันก็เติมเต็มเข้ามา
แต่ละวันแต่ละวันจะมีน้ำเข้ามาประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
ทางกลุ่มที่ทีมที่ไปเบนน้ำทำฝ่ายทำกั้นน้ำก็ตาม
จะเบนออกได้หมื่นกว่า ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติม
แล้วผมเรียนว่าเราก็โชคดีนะฮะ
เมื่อวานนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ น้ำก็เติมเข้ามาในถ้ำ
เข้ามาลึกมากเหมือนกันนะครับ
ทำให้ภารกิจถ้าถ้ายังล่าช้าอีกวันสองวันนะครับ